แอบไปขโมยตุ๊กตาเซรามิกที่เป็นรูปปั้นต่าง
อยู่บนสารพระภูมิที่คนเอามาถวายคุณ

มันยังขายได้ราคาอยู่ไงคุณนะครับกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าร้านซ่อมรถยนต์ริมถนนชัยพฤกษ์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีจับภาพได้ชัดเจนนะผู้ชายคนนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดตรงศาลพระภูมิ
แล้วก็หยิบอะไรไปบ้างล่ะคุณตุ๊กตาตายายช้างม้านางรำ
อะไรเหล่านี้หยิบไปหมดเลยนะครับพนักงานของร้านเล่าให้ฟังบอกว่า
รู้สึกแปลกใจมากที่คนร้ายพุ่งตรงเข้ามาลักขโมยสิ่งของแบบนี้นะฮะ
แทนที่ถ้ามาร้านซ่อมรถยนต์จะเอาอะไรคุณอะไหล่ต่างนะ
ล้อแม็กซ์อะไรต่างไม่เอามาเอาตุ๊กตาแบบนี้
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับครั้งแรกคนร้ายแอบมาขโมยกระถางทูบ
ครั้งที่สองขโมยตุ๊กตาบ่าวรับใช้ชายหญิงจนต้องติดตั้งกล้องวงจรปิด
เพื่อจะจับตัวคนร้ายกระทั่งล่าสุดนะเมื่อช่วงเช้าวันที่ยี่สิบเก้า
ก็มาอีกนะครับมาขโมยรูปตายายช้างม้า
ทั้งหมดนี้ได้แจ้งความไว้ที่สพชัยพฤกษ
ยังแปลกใจอยู่ที่คนร้ายไม่สนใจรูปหล่อพระชัยมงคลเลย
เนื้อทองเหลืองมูลค่าก็หลายพันบาทที่วางอยู่บนศาลนะฮะ
ซึ่งเท่าที่เธอสังเกตจากภาพวงจรปิดเนี่ย
เพราะว่าคนร้ายแต่งกายนะดูคล้ายรอปภของหมู่บ้าน
สันนิษฐานว่าคนร้ายอาจจะชอบสะสมสิ่งของพวกนี้ก็เป็นได้
คุณ แหม่ลงซะแบบนะคะ